ข่าวนี้ถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่นานพี่สาวของนักแสดงสาวคนสวยอย่างขวัญอุสาม ณีเขาออกอาการวีนแตกหวานใจของสาวขวัญในงาน เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของครอบครัวเธอ อา อืม
มีทั้งกระแสในด้านดีแล้วก็ในด้านลบนะครับคุณผู้ชมนอกจากการวินแตกของพี่สาว
แล้วล่าสุดมีอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือคุณแม่ไม่ปลื้ม
คุณแม่ไม่อยากให้สาวขวัญออกเรือนแต่งงาน
งานนี้สาวขวัญจะว่ายังไงติดตามกันค่ะ

ก็มีทั้งเสียงเชียร์และกระแสดราม่ามากมายเต็มไปหมด

ที่ก่อนหน้านี้พี่สาวสุดมั่นเคยออกอาการวีนแตก
กลางงานอีเวนต์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของครอบครัวมาแล้ว
เนื่องจากไม่พอใจที่หนุ่มก๊อฟโผล่ไปร่วมงาน
และกำลังจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ล่าสุดก็ต้องเจอกับอีกหนึ่งดราม่าใหญ่
กับการที่คุณแม่ไม่อยากให้สาวขวัญแต่งงาน

อาจจะเป็นเพราะตัวเองเป็นลูกสาวคนเล็ก

เชื่อว่าคุณแม่จะร่วมยินดีและไม่ขัดข้องอะไรแน่นอนค่ะ
คุณแม่เขาก็เป็นห่วงลูกสาว
เพราะว่าขวัญเป็นลูกคนเล็กเป็นน้องคนเล็ก
ไม่ว่าแบบขวัญจะอายุเท่าไหร่
เขาก็ยังดูเป็นเด็กเล็กของที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณแม่ก็เริ่มรู้ว่าแบบลูกสาวจะต้องห่างออกไปอีกคนนึง
และพี่แก้วก็อยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
ถ้าถึงเวลาเราก็คงรู้คำตอบเลยนะ
เพราะว่าเรื่องการแต่งงานมันเป็นอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้ค่ะ

เราย่อมแบบอยากมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว
เราย่อมอยากมีวันแต่งงานของของเรา
อยากใส่ชุดสวยอยากมีแบบ
มีภาพโมเมนต์ดีสวยอยู่ในความทรงจำเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ยากหรอกค่ะขวัญว่าคุณแม่ก็น่าจะมีความสุขกับการ

แบบไม่มีงานแต่งงานในการใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างนี้

แต่ว่าขอให้แบบยังใส่ชุดสวยอยู่
ไม่ใช่ว่าแบบตาเหี่ยวมาถึงนี่เลยอะไม่เอา